พยากรประเทศไทยกับ ห้า กูรูและ เก้า หมอดูชื่อดังในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมเรามาต่อเนื่องกันกับกูรูผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองครับ
อาจารย์สุขุมนวลสกุลนั่นเองนะครับ
อาจารย์เป็นนักวิชาการที่ติดตามเรื่องการเมืองของประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ด้วยนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้หลายคนมองว่านี่คืออีกหนึ่งปีที่มีความท้าทายอย่างมาก
โดยเฉพาะเรื่องของการเมือง
การเมืองของไทยในปีนี้จะเป็นอย่างไร
และรัฐบาลกับคอสชนั้นจะต้องเจอปัจจัยที่มีความท้าทายอะไรบ้าง

แต่คนคิดว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะต้องมีเลือกตั้งแล้ว
ไม่ใช่เลือกตั้งหมายความว่าต้องมีความพร้อม
ในแง่ของรัฐธรรมนูญต้องออก
ถ้าปีหน้ารัฐมนูลยังไม่ออกนะนั่นก็คือปัญหา
ผมมองดูคือปัจจัยที่คนมองว่าเป็นปัญหาก็คือประชามติใช่ไหม
นั่นหมายความว่าทางการเมืองตรงนี้
แต่ผมมีความรู้สึกว่า ถ้ามีการลงประชามติเนี่ย
รัฐธรรมนูญออกมาขอให้มีการเลือกตั้ง
ขอให้มีสอสออะไรพวกนี้ บางทีคนก็ยอมรับแล้ว
เพราะเราเคยมีรัฐมนูลที่ ดูไปแล้วเนี่ย
มัน จำกัดอำนาจประชาชน มากกว่าที่เขากำลังพูดกำลังร่าง

อย่างเช่นมีการเลือกตั้งก็จริง
แต่ว่าไม่ใช่เสียงสสเป็นคนกำหนดนายก
อย่างเช่นรัฐธรรมนูญปีสองหนึ่งเนี่ยเป็นต้น
นะครับหรือ แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญ ปี
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่สนใจนะฮะ มัน
คนคนที่สนใจมันก็เปรี้ยเหมือนกันนะคุณ
ผมมาเอาประเด็นเก่ามานั่งพูดกันอยู่
เหมือนกับว่ายังไม่รู้อีกเหรอว่าเขาคิดยังไง

คราวนี้คำ สิ่งที่ สิ่งที่ผมคิดว่า
กรรมการกรทชุดนี้กำลังพยายามทำก็คือ
ทำยังไงให้มันออกมาตามความต้องการของเขา
ในลักษณะที่แนบเนียนให้คนที่ยอมรับได้ตรงนี้ นะ
เพราะว่าถ้าว่ากันเนี่ยก็คือ

หนึ่งคนนอกเป็นนายกได้
สองรัฐบาลที่เกิดขึ้นต้องเป็นรัฐบาลผสม
อย่างนี้นี่นี่ผมว่าเป็นเป็นเป้าหมายของการร่างรัฐธรรมนูญ
แต่ทำยังไงให้มันดูออกมาแนบเนียนตรงนี้

เสียงสามในห้านะถึงจะได้คนนอกอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้แต่ละพรรคเสนอชื่อนายกเนี่ย

คล้ายได้รับการเสนอด้วยอะไรอย่างนี้นะ

คะแนนทุกคะแนนมีความหมายเนี่ย
ก็เพื่อให้เกิดพรรคการเมืองหลายพรรคใช่ไหมอะไร

ปกติระยะหลังเนี่ยเราจะไม่เห็นการ
ยึดอำนาจแล้วอยู่มา

กำลังจะขึ้นห้าเก้านะ
ปกติจะจำได้ไหมล่าสุดเนี่ย

จวนอีกหกเดือนก็ครบสองปี
รัฐบาลยังนั่นอยู่ได้เพราะว่าภาพของรัฐบาล
ในแง่ของ ความเด็ดขาดในการแก้ปัญหา

อย่างเช่นคนพอใจในลักษณะของการปราบทุจริตอะไรพวกนี้ที่ที่

อย่างเช่นเรื่องปราบทุจริตพอเกิดกรณีราชภัฏขึ้น
คนก็ชักมองว่ามันไม่ได้แน่วแน่
มันบางทีก็มี รูปหน้าปะจมูกอย่างเงี้ย
มันก็จะเป็นสิ่งที่ตั้งขึ้นมา
แต่ว่าที่แน่ก็คือ
วันนี้เราพอใจที่มัน ไม่มีการชุมนุมปิดถนน
ไม่มีการชุมนุมยึด ที่ทำการรัฐอะไรต่างตรงนี้นะ
ผมว่าอันนี้ตรงนี้คนคนพอใจ
คราวนี้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ ผมว่ารัฐบาลเนี่ยต้องต้อง ยอมรับว่า
ตั้งแต่ยึดอำนาจมาเนี่ย มันไม่ขึ้นนะ
มันลง มันลงมาขนาดที่คนพอทนได้

เมื่อไหร่มันลงไปถึงขนาดที่คนทนไม่ได้
หมายความว่าคำว่าทนไม่ได้ในที่นี้ก็คือ
ชีวิตมันลำบากขึ้น นะฮะ
อย่างเช่นตกงานอย่างเช่น ขาดรายได้อะไรต่างเนี่ย

คือต่างชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยึดหลักอยู่ตรงนั้น
คือความเชื่อของเขามันฝังรากเหมือนกันว่า
ระบอบการปกครองที่ที่ที่น่าจะเป็นที่สุด
ก็คือการปกครองที่ให้ประชาชนเลือกผู้ผู้ปกครองเอง

รัฐบาลยังจะมีความสุขอยู่

ผมยังเชื่อว่าประชาชนก็ ก็ ไม่ปฏิเสธ
คนที่ปฏิเสธคือพวกนักการเมือง
ประชาชนนี่ผมว่าจริงๆเขาไม่ได้คิดไกล
ถึงขนาดนายกอะไรเงี้ยนะ
แต่เขาคิดไกลเขาคิดสิ่งที่ผมว่า

ที่คนเป็นประชาชนเห็นว่าได้ผลกับตัวที่สุด
ก็คือ มีสส
มีสสนี่มันรู้สึกว่ามีพวกเดียวกัน
ที่เราเราจะไปหาเราจะไปร้องเรียนเราจะไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนเป็นสสค่อนข้างจะไวต่อความรู้สึก

มันก็จะทำให้แรงบีบว่ารัฐบาลทุกชุด
ที่มาจากการเลือกตั้งต้องมีนโยบายที่คนเห็น
ว่าเออนะฮะอย่างเช่นอะไรนะ
ต้องยอมรับนะฮะว่าแม้ว่าเราจะเห็นว่าไอ้นโยบายบางอย่างเนี่ย
ประชานิยมนี่ทำความเสียหายให้กับเศรษฐกิจของบ้านเมือง

คำว่าเหนียวแน่นผมไม่ทราบว่าหมายความว่ายังไงนะฮะ
หมายหมายความว่าคนที่ยึดอำนาจกันมาเนี่ย

เพราะว่าเมื่อทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็จะเห็น
ขอโทษนะฮะ ใครเก่งใครไม่เก่ง
เมื่อทำงานด้วยกันแล้วก็จะเห็นว่า
จริงแล้วใครดีใคร เลวก็มี

แต่ว่า ระบบการทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็จะค่อยๆคัดคนออกเหมือนกัน นะ
ดึงคนมาเสริมเหมือนกันตรงนี้เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย
ถ้าถามว่าก็ยังกลมเกลียวกันดีอยู่ไหม
เขาจะกอดคอกันอยู่อย่างนี้
มาร่วมมือกันมา ร้องเพลงกันทุกทุกเดือนอะไร

ใครพลาดก็คงต้องต้องหยุด
อาจจะมีดึงเสริมขึ้นมาในในกลุ่มกลุ่มอำนาจรุ่นใหม่
ที่เขา สืบทอดต่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่มันมันยังคงเดิมอยู่แบบว่าเท่าเดิม
แบบเดิมคนเดิมไม่ได้หรอก
จริงมันไม่ใช่รอยร้าวอะไรหรอกนะ

เพราะว่าเพราะว่า อะไรอะ
เรื่องของเขาบริหารอะไรกันตรงนี้
แต่มันเป็นเรื่องที่ว่าตอนนี้เนี่ย

สงสัยว่าความรับผิดชอบอะไรต่างๆตรงนี้นะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงแม้จะรักกันแค่ไหนเนี่ย
บางทีคำว่าเสียสละนั่นอย่างหนึ่ง
คำว่า ใจถึงนั่นอย่างหนึ่ง

ไม่ว่าระบบบริหารที่ไหนเนี่ยนะ
ถ้ามัวแต่เห็นแก่หน้าค่าตากันอยู่นะไปกันไปอะมาด้วยกันมาด้วยกัน
เลือดสุพรรณเนี่ยก็ไปดูจุดจบของเลือดสุพรรณเนี่ย
ตายหมู่นะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ